ได้สองคนเลยเนี่ย ตรงหัวเนี่ย อืมแป๊บนึงนะ ตรงนี้
แรงนะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแต่เป่าแปลแรงข้างในปุ๊บเป็นเงินเลย
น้ำเงินมันจะไหลออกมา ต้องเฉือนเท่านั้น
ก็คือมีลูกค้าเอาทองเข้ามาจำนำค่ะ เป็นทองที่ เป็นทองชุบไส้เงินเนาะ
สอดไส้เงินแล้วตะขอเป็นทองจริง เข้ามาจำนำในร้าน
แล้วทำเป็นขบวนการนะคะ เป็นพวกเขาหมดเลยประมาณสิบสองคน
ผัดมาอย่างเงี้ยประมาณห้า ห้าอาทิตย์ ค่าเสียหายทั้งหมดก็ประมาณเก้าล้าน
เก้าล้าน เก้าล้านบาท
ก็ชวนคุยค่ะ แล้วก็เอาทองเข้ามาจำนำบอกว่าทำงานเอ่อ
ก่อสร้างต้อง เอาเงินไป เขาเรียกว่าไงนะ
ออกแทนนายหน้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความน่าเชื่อถือ
แล้วก็ให้เราตรวจทองอะไรปกติ แต่การจำนำเนี่ยเราไม่สามารถจะทำ
เขาเรียกว่าไงอะกรีดทองลูกค้าดูได้ข้างในอะค่ะ ใช่
ตอนแรกจะเป็นลุงแก่ๆเนี่ยเดินเข้ามาก่อนจำนำทองเอ่อ
สี่บาท บาทละ สองหมื่นสี่พัน ก็พอจำนำได้ปุ๊บอีกคนนึง
ก็จะเดินเข้ามาแล้ว เข้ามาปุ๊บจำนำเหมือนกัน
มีคนลาวด้วยคนไทยด้วยแล้วบางทีก็เดินพร้อมกันเข้ามาแบบ
คนนึงเดินปุ๊บอีกคนนึงเดินตามแล้วก็แยกกันแกล้งไม่รู้จักกันอยู่ในร้านนะคะ
และทุกคนจะเป็นยอดจำนำที่แบบ เจ็ดหมื่นสอง เก้าหมื่นหก แสนสอง
จะเป็นยอดเดิมๆ ยอดเดิมๆ ลายเดิมๆ น้ำหนักทองเท่าเดิมตลอด
ทราบอีกทีวันที่สิบสี่ค่ะวันศุกร์ที่สิบสี่สิงหา
ก็คือสังเกตว่ามันเป็นลายเดิมน้ำหนักเดิมซ้ำซ้ำซ้ำอย่างเงี้ยตลอดเวลา
แล้วก็เป็นลูกค้าเริ่มหน้าเดิมแล้วเพราะเราเริ่มชินกับคนที่เขาเอามาจำนำ
พอเสร็จปุ๊บก็เลยลองหยิบทองขึ้นมากรีดดูกะจะชดใช้เลยถ้ามันเป็นทองจริงอะ
กายชดใช้แต่กลายเป็นปลอมทั้งหมด ใช่ค่ะตรวจไม่ได้แล้วตรวจดูตามตะขอตามอะไรก็คือเป็นทองทั้งหมด
คือตะขอเนี่ยเขาใช้ทองจริง ใช้ทองจริง ตามเส้นนี้ก็คือชุบหนามาก
ตอนเป่าไปยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยจะรู้เลยเป็นทองปลอม ขบวนการแน่นอนค่ะ
ตรวจกล้องวงจรปิดมา เดินเข้ามาในร้านเนี่ย ทั้งวันอะพวกเขาหมดเลย และจะไม่ได้ใช้รถยนต์ในการเดิน
ในการขับมาคือจะไม่จอดหน้าร้าน จะเดินมา จากทางแบบทางซ้ายทางขวาอย่างเงี้ยค่ะ
จะเดินแยกเดินมา อืม ลายเอ่อลายเดิมๆเลยค่ะ
ลายเบนซ์ โอ ซี ค่ะ มีประมาณเท่านี้เลย แล้วก็โซ่ฝรั่ง อืม
ส่วนมากตอนนี้จะเป็นสามลายเขาจะมีแค่สามลายไม่มีนอกเหนือลายอื่นเลย
ก็มาแจ้งความแล้วค่ะ แล้วก็ ระหว่างการจับได้วันที่สิบสี่
วันที่สิบห้าคือปิดร้านตรวจสอบสต็อกเลยว่าเสียหายไปเท่าไหร่
แต่วันที่สิบห้าเนี่ยคนร้ายดันแบบเดินเข้ามาในร้านพอดี
ก็เลยจับได้หนึ่งคน เขายอมรับไหมครับ ไม่ค่ะยัง
แต่ ใช่แต่เห็นนะเราเราจำได้ว่าเขาเคยมา ก็ย้อนกล้องดูก็มีหลักฐาน
ว่าเขาเคยมา และในในกล้องก็มีหลักฐานทุกคนนะ
มีหลักฐานทุกคนเห็นหน้าหมด ก็เลยเข้ามาแจ้งความ ใช่ค่ะเข้ามาแจ้งความ
ทั้งหมดตอนนี้ถ้าตีได้คร่าวๆเกือบจะทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ เก้าล้านหนึ่งหมื่นสามพัน
ยังไม่รวมอันที่เราแบบใช้เป็นตัวอย่างหรือเผาไปแล้ว